เขาบอกเขามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะสำหรับวงเสียงอีสาน
แต่ว่าก่อนอื่นจะให้ไปดูภาพนิดหนึ่งก่อน
มีภาพเด็กน้อยคนหนึ่งได้รับเชิญขึ้นเวทีไปร้องนี่กับคณะเสียงอีสาน

อยากถามคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าจำได้ไหมว่าคือใครอธิบายให้ฟังเลยดีกว่า
เต๋าภูศิลป์ คล้ายๆบ้างไหมล่ะเออนะคะก็ได้สัมภาษณ์นะกับบันเทิงไทยรัฐว่าอุ้ยอันนี้เป็นเวทีแห่งความทรงจำเลยนะตอนนั้นเนี่ยน้องเต๋าอายุแค่แบบ แปดเก้า ขวบเอง
ขึ้นเวทีกับตำนานหมอลำของประเทศเนี่ย

โอ้โหแม่นกน้อยก็เป็นต้นแบบของเต๋ามาโดยตลอดนะ

ภาพนี้แหละกลายเป็นไวรัลไปเลยคุณผู้ชม
แฟนหมอลำโอ้โหเรียกร้องอยากจะเห็นน้องเต๋า
ที่ตอนนี้กลายมาเป็นนุ่มเป็นนักร้องไปแล้วแล้วก็เป็นนักแสดงด้วย
ที่สำคัญมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะคะ

กลับมาขึ้นเวทีเสียงอีสานอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
แล้วเมื่อคืนนี้เพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรค่ะ

โชว์ไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ยวันที่เก้าเดือนเก้านี้
เขาบอกนี่น้องเต๋ามาแน่นอนจ้า

ก็มาเป็นแขกนะคะแขกรับเชิญค่ะ

ความรักความคิดถึงแล้วก็ความผูกพันจริงค่ะ
แฟนคลับเห็นข่าวนี้โอ้โหแห่กันมาคอมเมนต์คึกคักเลย

ดีใจมากเลยที่น้องเต๋าเนี่ยกลับมาเยือนเวทีแม่นกน้อยอีกครั้งนึง

ไปฟังความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลเลยจ้า
หวนคืนสู่เวทีเสียงอีสานอยู่นะครับ
เพราะว่าก็เข้าสู่ปีที่ยี่สิบแล้วนะครับ
ที่ไม่ได้ไม่ได้เจอคุณแม่แล้วก็ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ไปหาแม่ฝากแฟนๆติดตาม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับวงเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยวลัยพรด้วยนะครับ
โอ้โห อันนี้คือความรู้สึกทั้งหมดของน้องเต๋า
ฟังความน้องเต๋าไปแล้วเดี๋ยวมาฟังฝั่งแม่นกน้อยบ้างดีกว่านะคะ
ก็มีความรู้สึกดีแล้วก็ยินดีมากเลยที่น้องเต๋าเนี่ยนะได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้

ฉายแววออกมาหนึ่งความพยายามแล้วก็แก้วเสียงเพิ่นมีค่ะ
แก้วเสียงดี คือดีใจอะด้วยสำนึกดีของเต๋าภูศิลป์ ที่อยากกอดอยากกราบค่ะ
ไม่อยากพูดว่าด้วยความสำนึกบุญคุณ แต่นี่เป็นความรู้สึกดีของเพิ่นแม่เอง
สัญญากับ เอฟ ซี แฟนเพลงว่าวันที่เก้าเดือนเก้านี้ค่ะ
พ้อกันอย่างแน่นอนกับเต๋าภูศิลป์และกับแม่นกน้อยอุไรพรต้องร้องเพลงคู่กันอย่างแน่นอนค่ะ โอ้ ค่ะ อืม เก้าเดือนเก้า ติดตามกันด้วย อันนี้ขอเคลมนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น
เทป Exclusive จริงๆ ส่งมาให้เราที่เดียวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะเก้าเดือนเก้าติดตามเสียง อีสานด้วยค่ะ อืม อืมค่ะกับคุณ เต๋า ภูสินทร์เนาะอืมค่ะ ใช่ ค่ะ จริงๆเราก็ ชอบทั้งคณะเสียงอีสานนะชอบ แม่นกน้อยด้วยแล้วมาคุณเต๋าภูสินแบบนี้อีกโอ้ โหเก้าเดือนเก้าแน่นอน ดุเดือด แน่นอนปังแน่ๆค่ะ อืมปังแน่นอน ปัง ค่ะ